ดาวเรืองสวยจ้าถุงละหกสิบบาทสามถุงร้อยนี่ลดกันแบบนี้ทีเดียว
เอามาร้อยพวงมาลัยสวยไปไหว้พระงดงามเป็นสิริมงคลจริงค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศแต่ว่าชุ่มฉ่ำในทางที่ดีก็ทำให้เราได้มีโอกาสเก็บน้ำ
แต่ถ้าหากมันมาแรงมาไวแล้วเตรียมตัวไม่ทันเนี่ยก็เกิดเป็นความเดือดร้อนกันได้
เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลกันจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เว็บไซต์ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นภาพเมฆดาวเทียมคือเป็นภาพณปัจจุบันนี้เลยนะคะว่า
ตอนนี้ฝั่งอันดามันเนี่ยมีเมฆปกคลุมเกาะกลุ่มกันใหญ่เลยค่ะ
ซึ่งจุดนี้นะคะห่างจากประเทศไทยพอสมควรแต่ก็ส่งผลกระทบทำให้ภาคใต้

ก่อให้เกิดการปะทะของลมฝน

พอได้เจอลมนะคะพัดมาปะทะ

บ่ายมาสีแดงเข้มแดงกล่ำแบบนี้

จะมีพื้นที่ใดที่ตกกันบ้างดูจากโมเดลนี้
ช่วงวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
แล้วก็ไล่ไปจนถึงพื้นที่ภาคเหนือ
จนถึงวันที่หกเมษายนนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของผลกระทบจากนี้นะคะ

แต่ว่าภัยแรงก็มากันอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ

ลูกผักสลัดแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
มีเพลี้ยนั่นเองค่ะเพลี้ยมากัดกินแมลงโอ้โหเดือดร้อนเลยจริง
ผักสวยแต่พอมีแมลงมากัดกินแล้วเนี่ย
ก็ส่งผลให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนนะคะ
อากาศร้อนส่งผลต่อผักค่ะเพราะว่าทำให้โตช้า
และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังทำให้เกิดปัญหาเพลี้ยแมลงระบาดนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าใครชอบกินผักก็อาจจะต้องทำใจหน่อยว่า
ผลผลิตออกมาน้อยราคาผักก็อาจจะแพงขึ้นนั่นเองนะคะ
ส่วนสถานการณ์ไฟป่าบนดอยเสมิงอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่

ล่าสุดเนี่ยมีไฟป่าลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟต้องเดินเท้าเข้าไปดับไฟและทำแนวกันไฟโดยรอบค่ะ
พร้อมทั้งขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์บินทิ้งน้ำช่วยดับไฟป่าทางอากาศ
นอกจากนี้ผลกระทบจากไฟป่าก็ยังทำให้ตัวเมืองเชียงใหม่
ปกคลุมไปด้วยหมอกควันค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กก็สูงเกินมาตรฐานกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังกันให้ดีปกป้องดูแลตัวเองค่ะ
แล้วก็ถ้ามีส่วนช่วยในการลดปัญหาฝุ่นควันแบบนี้ได้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ส่วนช่วงของวันที่สามถึงหกก็ยังคงต้องย้ำเตือนว่าฝนจะตกลงมา
แล้วจะตกยาวจนไปถึงช่วงของเมษากันด้วยดูแลสิ่งปลูกสร้างให้เรียบร้อย
แล้วก็วางแผนการเดินทางสำหรับการท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ
ส่วนเกษตรกรผู้ปลูกพืชผักต่างดูแลพืชผลการเกษตรของท่านให้ดี
ถ้าเก็บขายได้ก็ลองจัดการดูนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ